เรื่องอีกเรื่องหนึ่งกันหน่อยครับที่บุรีรำอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วน
บุคคลนะฮะ หมอดูเนี่ยทักบอกว่าเอ๊ะตรงนั้นเหมือนมีเงาดำ
นั่งทับอยู่ต้องทำพิธีนะไม่อย่างนั้นน่ะจะถึงฆาตแล้ว
เขาบอกว่าไปตรวจสอบแล้วเป็นผีนา

เป็นเหมือนกับว่าวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางในท้องนาอะไรแบบนี้
ต่างจังหวัดเขาจะเรียกแบบนี้เหมือนกันครับคุณมิ้นคุณผู้ชม อ๋อ

เรื่องราวลี้ลับในสังคมไทยล่าสุดครับ
หมอดูบ้างก็เรียกหมอทรง
คนนี้เขาเรียกได้ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
แล้วไปเจอเงาดำนั่งทับคนป่วยอยู่
เห็นบอกว่าอย่ามายุ่งกูจะเอาคนนี้
เอาคนนี้เหรอ เลยต้องรีบไปบอกญาติบอกว่า
คุณต้องรีบเลยนะต้องเส้นไหว้นะเนี่ย
คุณเคยไปรับปากจะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
แล้วคุณละเลยลืมหรือเปล่า
วันไม่อย่างนั้นดวงถึงฆาต
เราไม่รอช้าเรื่องนี้คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

ร้านนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไปเจอกับป้ารัตนาพร
หรือป้านางเจ้าของร้าน
แล้วก็เจอลุงลีนายทองลีครับแฟนป้านาง
ก่อนหน้านี้ลุงลีหกล้มเส้นเลือดในสมองแตกแล้วป่วยติดเตียง

กุมภาพันธ์ช่วงวันแห่งความรักมีลูกค้าเป็นผู้หญิงสองคน
แล้วต่อมาป้าเขาบอกว่ามารู้ทีหลัง
ว่าหนึ่งในสองนั้นเป็นหมอทรงเป็นหมอดู
กินก๋วยเตี๋ยวนั่งที่โต๊ะติดกับห้องของลุงลี
แล้วหันหน้าไปทางหน้าต่างเห็นเงาดำๆรูปร่างใหญ่
นั่งทับร่างของลุงลีอยู่
เงาดำมันชี้หน้าแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องยุ่งกลับไปซะ
โอ้โห คนที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่ามีอาการผอืดผอมเลยคือเหมือนจะอ้วกอะ
ขออภัยนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นรีบออกจากร้านเลย
แล้ววันนั้นลุงลีอาการสุดหนักต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยครับ
ส่งตัวลุงลีเข้าโรงพยาบาลครับ ค่ะ
โอ้คุณเนบอกว่าผมฟังไปผมก็ตกใจและตื่นเต้นตามไปด้วยเลยนะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะหน้าต่างเมื่อกี้เนี้ย
คือหน้าต่างที่เขามองเข้าไปแล้วเห็นเนี่ยโต๊ะนี้เลยคุณมิ้นคุณผู้ชม
นั่งกินที่โต๊ะแล้วมองผ่านหน้าต่าง
ซึ่งในห้องนั้นข้ามหน้าต่างไปลุงลีเขานอนอยู่แล้วป่วยติดเตียงไง

ปรากฏว่าวันต่อมาครับน้องสะพ้ายไปเลี้ยงวัว
ไปเจอกับหมอทรงคนที่มากินแล้วก็เห็นเงาดำ
แล้วก็ผอืดผอมไม่ไหวแล้วกลับก่อน

อยากช่วยนะแต่ถูกห้ามเอาไว้
ก็เลยจัดขันห้าแล้วเดี๋ยวดูให้ก็แล้วกัน
ไปจัดขันห้ามาหน่อยไหมล่ะ อยากจะ ช่วยอะ น้องสะใภ้ก็ทำตามหมอทรงพอดูให้ก็เลยรู้ว่าเงาดำนั้น อ๋อ
ผีนาครับ ผีนาเหมือนกับผีท้องทุ่งท้องนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนั้น
เหมือนถ้าผีอยู่ที่บ้านเป็นผีบ้านอยู่ที่นาเป็นผีนาอย่างนี้เหรอคะ

เงาดำคือผีนาจะมาเอาชีวิตลุงลี
ลุงลีกำลังจะถึงคาดเลยแนะนำต้องแก้บน
แล้วเส้นไหว้ผีนาภายในเจ็ดวัน
ไม่อย่างนั้นวิญญาณผีนาเอาชีวิตลุงลีแน่ๆ
น้องสะพ้ายได้ยินปั๊บรีบมาบอกครับ
ก็เลยไปเอาดอกไม้เอาให้ลุงลี
ตอนนั้นลุงลีนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ

อยู่ที่โรงพยาบาลก็เอาดอกไม้ไปให้เพื่อจะไหว้

แล้วเอาอาหารไปเส้นไหว้เลี้ยงผีตามที่หมอทรงเขาแนะนำ

แล้วปรากฏว่าปฏิหารเกิดขึ้นครับ

รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งลุงลีอาการดีขึ้น
จากที่นอนสมมาร่อมาแร่อยู่บนเตียง

ป้านางบอกเฮ้ย เดี๋ยว
เมื่อวานเพิ่งจะเอาดอกไม้มาไหว้ขอขมา
แล้วก็ไปเลี้ยงผีเส้นไหว้อะไรต่าง

สาเหตุคาดว่าผีนาที่จะมาเอาชีวิตส่งสัญญาณเตือนแบบนี้
เพราะปีที่แล้วไม่ได้ทำนา

ก็เลยไม่ได้เอาอาหารไปเลี้ยงไหว้เหมือนกับปีก่อน

ก็เลยไม่ได้ทำแบบทุกปีที่เคยทำ

คือผีนาโมโหไม่พอใจ
เห็นบอกว่าร่างทรงบอกว่า
ที่คุณลุงเหมือนมีอะไรมาทับเนี่ย
พ่อไปทำอะไรผิดไว้นะครับคุณคุณแม่ครับ

ปีที่แล้วลุงก็ให้พี่สาวก็ทำหมด

เขาก็บอกว่าลุงนี่ลืมเขา
ก็เอาหัวหมูไปเส้นไปไหว้
ขนมหวานของขาวน้ำหวานค่ะ
เป็นเหล้าเป็นอะไรที่ที่เขาเส้นไหว้กันนั่นแหละ

บอกว่าคืนข้าวยังไม่ได้ดี
คอยังแข็งอยู่
แต่แต่อาการรวมรวมรวมคือดีขึ้นจากเดิมเยอะเลยไหมคะ

จากที่นอนติดเตียงก็ลุกขึ้นมานั่งกินข้าวได้เอง
นั่งวิวแชร์ได้ทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ
คุณเนติชาวลองไปสำรวจที่ผืนนาของลุงลีครับ

นี่ฮะมันกว้างใหญ่เนื้อที่ประมาณสักสามไร่

คุณมิ้นคุณผู้ชมนั่นใช่ไหมใช่ครับสารเจ้าอยู่ที่เถียงนาสารนี้แหละ
หมอทรงบอกว่ามีผีนาไปนั่งทับร่างของลุงลีก่อนหน้านี้

และปรากฏว่าเรื่องแปลกๆไม่ได้เกิดขึ้นกับบ้านของป้านางคนเดียวนะครับ
ลุงผ่านอายุ เจ็ดสิบห้า เล่าให้ฟังบอกว่าลุงเองก็เจอเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกัน
ไม่กี่เดือนก่อนปวดท้อง กระเพาะกระเพาะอาหารอักเสบ
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่อาการไม่ดีขึ้น
แล้วไปเจอกับหมอทรงคนนี้เลยคนเดียวกันเลย
ถูกทักลุงได้เอาของมาเลี้ยงตรงต้นตาลแถวบ้าน
แล้ววางไม่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ไม่ แน่ใจ อืม
ลุงก็เดินไปคิดไปแล้วลองลองย้อนไปดูซิ
ไปดูที่ต้นตานปรากฏว่าเฮ้ยมีสารอยู่จริง
ก็เลยเอาอาหารคาวหวานไปเส้นไหว้ให้ถูกที่ถูกทาง
ขอขมาตามความเชื่อแล้ววันต่อมาอาการดีขึ้น
จากตอนแรกโอ๊ยปวดท้องปวดท้อง หายเป็นปลิดทิ้ง

ไม่รู้อะ ลองฟังคุณลุงฮะ
ไปวาง ไปวางแล้วเขาไม่รับไปวางหมดที่
ไปวางไปวางวางของเส้นไหวนะ พอหายแล้ว อ๋อวางผิดที่
ใจที่นี่เองก็เลย เลยอันเบิ้งเบิ้งแล้วก็เลยให้เขาค่า ค่านั้นไปร้อยหนึ่ง

สองบาท จ้ะก็เลยให้
สินน้ำใจครับอีกร้อยหนึ่ง นั่นแหละ ย้ำว่านี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ในขณะเดียวกันการรักษาทางการแพทย์

ลุงพันธ์สตาร์ทรถแบบนี้
อ้าวคุณเนขึ้นรถซ้อนท้ายลุงมา

ก็ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยหมอทรงเขาทักเขาดู
เขาเหมือนมีสัมผัสพิเศษหมดเลยใช่ไหมฮะ?

โอ้โหระหว่างทางเหมือนมีบททดสอบหรือเปล่าเนี่ย
คุณเนนั่งซ้อนท้ายลุงผ่านไปครับประมาณสี่กิโลเมตรครับ

แล้วลุงก็บอกว่าเป็นยังไงลุงแข็งแรงไหมล่ะ

พาไปดูที่บ้านหมอทรงแล้วก็โชว์ว่าลุงแข็งแรงจริงนะ
ไปเจอหมอเล็กอายุสามสิบสามที่เป็นหมอทรง คุณพลอย ชมพู นะครับ ก็ตอนไปนั่งกินเขา ก็เหมือนเขา
กับพี่สาวที่ร้านของป้านางแล้วบังเอิญเห็นเงาดำรูปร่างใหญ่
เขาโกรธมากไม่อยากให้ยุ่งกินไม่ลง

ร่างเงาดำนั้นเขาไม่พอใจไง
คือไม่ยอมไปกราบไหว้ขอขมาเขา
คือเคยเลี้ยงดูเขาแล้วก็เหมือนละเลยอะไรแบบนั้นนะครับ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
ก็เหมือนเหมือนอยู่อยู่เขาก็ส่งมาให้เราได้สื่อสารมาประมาณนี้อะพี่ ใช่ บอกให้รีบออกไป
ย้ำว่าเธอเป็นคนแค่มีสัมผัสพิเศษแค่นั้นเอง
ไม่ได้เปิดบ้านเป็นตำหนักทรงอะไรแบบนั้น
นะฮะ มีสัมผัสพิเศษตั้งแต่เล็กแล้ว นะฮะเอาโตขึ้นมา ค่ะ
ก็จะเห็นสิ่งต่างชัดเจนขึ้นใครต้องการให้เธอช่วยก็
แค่จัดขันห้ามาขอขมาลาโทษ แล้วสิ่งที่มาเข้าประทับ
ในร่างเธอก็คาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่มีความสัมพันธ์

แล้วก็มาให้เธอเป็นสื่อกลางในการที่จะบอกที่จะแนะ
ทำทั้งหมดนี้ก็แค่อยากจะช่วยเหลือคนจริง
ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง
จนถึงตรงนี้ก็ยังย้ำว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกครอบครัว
ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีแล้วก็หาคุณหมอด้วย
เพื่อรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีต่อไปด้วยนะครับ